คุณผู้ชมครับช่วงนี้ทางภาคเหนืออากาศยังคงหนาวเย็นอยู่นะฮะ
แล้วก็เหมาะอย่างยิ่งกับการเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับ
ก็จะมีดอกไม้บานสะพรั่งไร่สตอเบอรี่ออกแล้ว
ให้คุณไปเดินเด็ดแล้วกินกันแบบ ชุ่มฉ่ำกันเลยทีเดียวเชียว
พาคุณผู้ชมไปที่ม่อนแจ่มกันหน่อยละกันที่เชียงใหม่
ตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างจะเย็นสบายมากทีเดียวครับ
นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปบนดอยม่อนแจ่มเยอะนี่อยู่ที่แม่มริมจังหวัดเชียงใหม่
บรรยากาศตามแหล่งท่องเที่ยวก็มีคนไปเที่ยวอย่างคึกคักเหมือนกัน
ถึงแม้จะมีการระบาดของโควิดแต่ว่าทุกคนก็ระมัดระวัง

อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยคือไร่สตอเบอรี่อายงอยู่บนเนื้อที่กว่าห้ามไร่ครับ
นอกจากจะมีสตอเบอรี่แล้วก็เจ้าของสวนยังปลูกดอกไม้ต่าง
ให้กับนักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงามนะฮะก็จะมี
ทางขึ้นเขาจะมีเสาไม้ไผ่สีแดงเลย
เหมือนเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเป็นสวนญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ครับ
มีดอกมะกะเร็ดสีขาวอยู่ด้านข้างนี่เห็นไหมข้างนะฮะเดินเข้าไปอีกนิดหนึ่ง
ก็จะไปเจอกับทุ่งดอกบัวบีน่าสีม่วง
นะแล้วถ่ายรูปนะโอ้โหขายดิบขายดี
ฉันถามคุณว่าระหว่างดอกไม้กับดิฉันอันไหนสวยกว่า

โอ้ คิดหน่อยไหมพี่เบิร์ต พี่
พี่ตอบเร็วไปคำถามยังไม่จบเลย

น่ารักมาก
พอใจไหม ไม่มีแล้ว สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว

ที่ทางสวนเขาปลูกเอาไว้ประมาณสองไร่นักท่องเที่ยว
ถ้าเกิดว่าต้องการซื้อสดจากสวนก็ได้เลย

เลือกตามที่คุณอยากจะทำนี่สบาย

จะไปเก็บสตอเบอรี่หรือจะไปถ่ายรูปกับดอกไม้ก็ไปได้
ส่วนนี้นะเดินทางมาที่สวน
ชื่อว่าไร่สตอเบอรี่อายง

ส่วนใครจะซื้อสตอเบอรี่ก็ขีดละ
ถ้าเกิดว่าใครชอบเปรี้ยวหน่อยเนี่ยก็อาจจะลูกไม่สุก
มากแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมคะ ขอถามได้ไหม

ผมนี่สุดยอดครับหมายถึงการแต่งตัว